มีพัสดุมาครับ บอกอ่าพี่เชษสาวแบนเป็นอะไรกัน
เราบอกเป็นลูกหันหลังเข้าบ้านนั่นน่ะ
ตำรวจมากันเต็มอะแล้วเราถามว่ารู้ได้ไงอะ
พอของมาถึงมามาตามก็ไปรษณีย์มาเลย

บอกว่ารู้ไหมเนี่ยในกล่องเป็นอะไรอะ

หนูว่าหนูเชื่อว่าความดีหรือความจริง
ยังไงสักวันมันก็มันก็คือความจริง

เรามายื่นอุทธรณ์ให้แล้วว่าจะได้ออก
แต่พอผลออกมาว่าไม่ได้เนี่ย
เขาก็แย่ลงมาอีกนิดนึง

เนาะพี่เนาะก็เป็นตามเป็นไปตามกฎหมาย
ได้ไหมทีนี้บริษัทคุณก็ยอมแต่ผมว่าต้องเปิดดูก่อน
ถ้าสินรับต้องตรวจดูเผื่อเป็นยาเสพติด
ก็ไม่รู้ว่าบันดาลเหตุยังไงก็มันเป็นยาเสพติดจริงด้วย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้หัวข้อรายการบอกไม่ถูกว่าจะเป็นข่าวไหนนะคะ
เหมือนเป็นรวมฮิตพิษพัสดุนะคะเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกับการส่งพัสดุไปที่บ้าน
หลายข่าวเป็นแบบนี้นะคะส่งพัสดุไปที่บ้าน
แล้วก็ข้างในเป็นยาเสพติดนะคะก็มีทั้งที่ตำรวจเข้าไปจับตัว
มีทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้าไปจับตัว
แล้วก็มีทั้งที่ไปแล้วไม่มีตัวใช้ชื่อคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้เรียงตามลำดับเมื่อสักครู่นี้เลยเนี่ยนะคะ
คดีของสารวัตรแย้นะคะอันนั้นที่นครสวรรค์
แล้วก็ตำรวจเนี่ยขยายผลแล้วเรียบร้อยนะคะ
แก๊งหัวหน้าแก๊งอะไรเนี่ยได้ชื่อแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว
อันนี้เกิดขึ้นที่นครสวรรค์แล้วก็กรณีของสารวัตรแย้เนี่ยนะคะ
ก็เป็นข่าวดังเนื่องจากเกิดกับตำรวจค่ะ
ทีนี้ในในเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยนะคะคนที่ส่งไปให้สารวัตรแย้เนี่ย
ส่งไปอีกห้ากล่อง อีกห้ากล่องนี้ก็มีทั้งคนที่เอาไปเสพเองด้วย
แล้วเอาไปขายต่อแบบเป็นพ่อค้ารายย่อยด้วย
แล้วก็มีที่ส่งไปแล้วก็มีชื่อคนที่เสียชีวิตไปแล้วก็มีนะคะ
อันนั้นคดีสารวัตรแย้ก่อนทีนี้พอถัดมาก็มีคดีของน้องปลา
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ที่เป็นน้องผู้หญิงนะคะรับพัสดุมา
เพราะว่ามีพี่ผู้หญิงอีกคนนึงที่รู้จักกันบอกขอชื่อขอที่อยู่หน่อย
ปรากฏว่าพอได้มาปุ๊บก็โดนรวบตัวเช่นกันที่บ้านแล้วข้างในก็เป็นยาเสพติด
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยขอสู้นะคะเพราะเธอบอกว่าเธอไม่เกี่ยว
แล้วก็มีเอกสารหลักฐานที่เห็นการแชททั้งหมดนะคะแล้วตำรวจก็ขยายผล
ก็เจอคนส่งให้แล้วก็เจอคนจ้างวานแล้วแต่ปลายังไม่ได้ออกมา
จริงเราขอสัมภาษณ์ทางผู้ใกล้ชิดแล้วก็ครอบครัวของน้องปลาไว้นะคะ
แต่ว่าทางครอบครัวก็บอกขอให้ขั้นตอนคืบหน้ากว่านี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็อยากให้น้องออกมานะคะ
ถัดมาก็เกิดขึ้นกับคนที่เสียชีวิตไปแล้วคือชื่อเนี่ยเป็นผู้รับนะคะ
แต่ว่าจริงจริงเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยหลายปีแล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านนะคะ
แล้วก็คนในพื้นที่ญาติรับไว้ให้พอเปิดดูข้างในก็ยาเสพติดอีกนะคะ
ทีนี้ก็เลย เรียกว่ารวมฮิตมาคุยกันทีเดียวเพราะว่าเราจะเห็นความต่างอยู่หลายกรณีเหมือนกันนะคะ
เช่นเอ๊ะอย่างน้องปลาน้องผู้หญิงเนี่ยทำไมเข้าคุกเลยเอ๊ะแล้วได้ตัวคนที่ส่งแล้วเอ๊ะทำไมยังไม่ได้ออกนะคะ
หรือแม้กระทั่งกรณีสารวัตรแย้สารวัตรแย้เอ๊ะทำไมสารวัตรแย้ไม่ต้องเข้าทำไมยังเป็นพยาน
คุณแม่ซึ่งเป็นผู้รับทำไมไม่ต้องเข้าอันนี้ถามในข้อกฎหมายนะคะ
ในข้อกฎหมายว่ามีความต่างกันอย่างไรและถ้าจะสู้สู้แบบไหน
แล้วแบบนี้ไม่รู้ว่าโดนไปกี่คนที่ยังไม่เป็นข่าวด้วยนะคะ
วันนี้จริงเรียนเชิญอาจารย์มาแต่ยังมาไม่ทัน
วิภาวดีรังสิตตอนนี้หน้าไทยรัฐติดจริงค่ะ
เราจะคุยกันกับรองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุด
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับรถติดเหลือเกิน
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์วันศุกร์สบาย
แต่ว่าคดีที่เราจะคุยกันไม่สบายเลยสำหรับใครที่โดนนะคะอาจารย์

อาจารย์ที่เราไล่เรียงกันมาตอนนั้นที่เรามาคุยกันกรณีของสารวัตรแย้

เนื่องจากผู้รับเป็นคุณแม่ของตำรวจ
แล้วผู้ที่ถูกสงสัยเนี่ยก็เป็นตำรวจ
แล้วก็เคยเป็นตำรวจที่ปราบยา
แล้วก็มีประวัติบางส่วนที่บอกว่าเคยโดนร้องให้ตรวจสอบนะคะ
แล้วก็ถูกย้ายไปทำงานอีกส่วนหนึ่ง
ก็เลยอีลุงตุงนังขึ้นมาเป็นข่าวใหญ่อยู่พักนึง
แต่ทีนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยไปได้แก๊งที่ส่งไปได้ต้นทางอ่า

อาจารย์เอาเบื้องต้นก่อนทำไมตอนนี้เนี่ย
คดีเกี่ยวกับยาเสพติดที่ไปทางพัสดุเนี่ย

ซึ่งจริงมันมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนไหมคะอาจารย์
มันน่าจะมีอยู่นานแล้วแหละแต่มันไม่เป็นข่าว
ตามคดีนี่เคยสู้กันค่ะอาจารย์เชิญค่ะ
มันไม่คงไม่ใช่คงเพิ่งส่งหรอกแต่มันคงส่งมานานแล้วแต่มันจับกันไม่ได้
แต่วันนี้มันเกิดจับได้เพราะว่ามันอาจจะแตกคอกันสายเลยรายงานไปนู่นไปนี่
แล้วตำรวจเขาก็เก่งเขาก็ตามต้นทางได้
ทีนี้สองคดีระหว่างน้องปลาใช่ไหม
น้องปลากับสารวัตรแย้เนี่ยมันต่างอยู่หน่อย
ต่างอยู่นิดเดียวคือคนจับน่ะต้องชุดหนึ่งเป็นตำรวจ
อันนี้ครับความเชี่ยวชาญหรือความชำนาญเนี่ยอาจจะต่างกัน
ไม่ไม่ไปมองว่าเป็นแม่สารวงแม่สารวัตรอะไรนะแต่อีกฝั่ง
ที่ไปจับน้องปลาเนี่ยเป็นพนักงานฝ่ายปกครองซึ่งกลุ่มเนี้ย
ไม่มีความเชี่ยวชาญในการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงมากกว่า
ตำรวจเขาอาจจะมีความเชี่ยวชาญแต่ว่าการทำคดี
เขาน้อยกว่าพวกตำรวจงั้นพวกตำรวจก็จะมองในอีกมุม
ทีนี้ทางนั้นเขาจับปั๊บส่งพนักงานสอบสวนถ้าส่ง
พนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนไม่รับตัวก็ไม่ได้ก็รับ
ตัวไว้มันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวทำความทุกข์ยากให้
อันนี้อันนี้นึกออกแต่คำถามคือว่าถึงแม้ว่า
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเป็นผู้เข้าไปรวบตัวก็ตาม
แต่ว่าขั้นตอนมันก็ต้องเป็นขั้นตอนที่ผ่านตำรวจอยู่ดีไม่ใช่เหรอคะ
มันจะต้องเหมือนกันคือจริงเนี่ย

คนที่ไปจับเนี่ยรู้ได้ยังไงคำตอบก็คงมีสายรายงานนะครับ ค่ะ
ประการที่สองแต่เวลาไปจับทำไมไม่เอาหมายค้น
ไม่ดูให้แน่ใจอย่างที่เราเคยคุยกันนะครับ
ของน้องปลาเนี่ยถามว่าน้องปลาครอบครองหรือยังของแม่ สารวัตรแย้แม่สารวัตรแย้ครอบครองหรือยังเขายัง อ่า

เขายังไม่ได้เปิดเลยเขาก็เลยไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมันเป็นอะไร
ส่วนในคดีคดีเราคดีพวกนี้ดูนะครับสังเกตดู
ยังไม่ทันได้เปิดเพราะยังไม่ได้ทันได้เปิดในความเห็นของผมเนี่ย
ผมว่าเขายังไม่ได้แสดงการครอบครอง
แค่รับมาโดยไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไรเนี่ย
จะบอกว่าครอบครองแล้วเนี่ยมันคงไม่น่าจะใช่

ในกรณีของเจ้าที่ฝ่ายปกครองพอรวบตัวคนที่หน้างานเนี่ย
เหมือนจะเกี่ยวข้องแน่แล้วเนี่ยนะคะไปเนี่ย
ทีนี้การที่ตำรวจรับไม้ต่อคือมันต้องมันก็มันก็คือการต้องไปแจ้งความตามลำดับขั้นอยู่ดีใช่ไหมคะอาจารย์

แต่เรื่องของคุณแม่สารวัตรแย้เนี่ยตำรวจเขาเชิญไปสอบเป็นพยานที่เขาบอกว่า
เขาเชิญไปสอบเขาไม่ได้ลงไปลงไม่ได้ไปลงบันทึกประจำวันเขาจับกุมมา
แต่ของน้องปลาเนี่ยพนักงานฝ่ายปกครองฝ่ายอำเภอเนี่ยที่จับเนี่ยเขาไปลงบันทึกจับกุมตั้งแต่ต้น
คือการจะเอาไปคือคือไม่อยากไปโทษพนักงานสอบสวน

พนักงานสอบสวนต้องรับตัวผู้ต้องหาไว้ถ้าเขาส่งตัวมา

ทีนี้เรื่องของสารวัตรแย้เนี่ยแม่สารวัตรแย้เนี่ย
พนักงานสอบคือคนจับยังไม่ได้จับยังไม่ได้จับยังไม่ได้ตกอยู่ในฐานะผู้ต้องหา
เขาก็เลยไม่ส่งตัวแต่พนักงานสอบสวนเมื่อเห็นคุณแม่มา

เอาบันทึกจับกลุ่มพร้อมตัวผู้ต้องหาไปส่งให้พนักงานสอบสวน
พนักงานสอบสวนก็จำเป็นต้องรับรับแล้วก็ต้องควบคุมตัว
ถ้าเป็นความผิดเล็กน้อยก็อาจจะปล่อยตัวกลับบ้านได้

ฉันไม่ได้ถามเรื่องความถูกผิดนะอาจารย์ค่ะแต่ว่าอยากทราบความต่างเท่านั้นเองนะคะทีนี้เรียนถามเฉพาะกรณีของน้องปาก่อนคือว่าขั้นตอนของน้องปาเนี่ยนะคะคืออย่างนี้ค่ะพอพอมันมี
ข่าวเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าที่ตำรวจนี่แหละนะคะที่เขาขยายผลแล้วก็ไปตามจับได้ว่าใครเป็นคนส่งมาใครเป็นคนว่าว่าจ้างมาอีกต่อคือจับได้หมดแล้วอะ แล้ว คำถามคือน้องปาเนี่ยตามขั้นตอนเขาต้องรออีกนานแค่ไหนคะอาจารย์กว่าเขาจะได้ออกมาซึ่งการออกมามันคือการประกันตัวใช่ไหมอาจารย์ครับ ก็
ก็หนึ่งต้องประกันตัวประกันตัวนั้นที่จริงประกันตัวได้แต่ตั้งแต่ตอนถูกจับแต่น้องก็ไม่มีหลักทรัพย์พอที่จะประกันตัวเอง ครอบครัวไม่มีอันนี้ก็เป็นทุกข์ยากของชาวบ้านเขานะครับทีนี้ถ้าเขามีหลักทรัพย์เขาประกันตัวได้ตั้งแต่วันแรกสิทธิตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญมีครบครับแต่ถามว่าคดีนี้จบตอนไหนก็จบตอนที่อัยกาค่ะอืมรสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องเขาถึงจะพ้นจากคดี แต่ใน ช่วงนี้จะประกันตัวตอนไหนก็ได้ครับ อืมค่ะอาจารย์การที่คดียาเสพติดเนี่ยนะคะจะได้
ประกันหรือไม่ได้ประกันหรือจะให้หรือไม่ให้ประกันเนี่ยส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับจำนวนยาด้วยป่ะคะ อ่าใช่ครับขึ้นอยู่กับจำนวนยาพฤติกรรมมีไว้เท่าไหร่มีไว้เพื่อจำหน่ายหรือมีพฤติกรรมถ้าเป็นพวกล่อซื้อเนี่ยไม่ค่อยได้ประกันนะครับ เพราะพวกล่อซื้อจะมากจะน้อยศาลมักจะไม่ให้ประกันนะครับแต่ถ้าแต่ถ้าไม่ได้ล่อซื้อเนี่ยไปจับแล้วค้นเจอเกินกว่าสิบห้าเม็ดยี่สิบเอ็ดเม็ดถ้าเกินกว่าอ่า สิบห้าเม็ดเนี่ยถือว่ามีในความครอบครองเพื่อจำ
ตัวก็ว่ากันไปแต่ถ้าเกินกว่าสิบห้าเมตรเป็นข้อสันนิษฐานตามกฎหมาย
ว่ามีไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายนะครับ
แต่ข้อสันนิษฐานที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้สันนิษฐานเด็ดขาด
ถ้ามันยี่สิบเมตรแต่ว่ามีพฤติกรรมน่าจะเป็นผู้เสพมากกว่า
กว่าผู้จำหน่ายอันนี้ก็มีโอกาสได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวใช่ไหมฮะ
แต่ทีนี้ถ้าล่อซื้อเนี่ยคนขายมา พฤติกรรมมันชัดว่าเป็นผู้ขาย
มันไม่ใช่ข้อสันนิษฐานอันนี้ขายจริงมีจำนวนมากจำนวนน้อย
บางทีศาลต้องเก็บไว้ก่อนแม่มันเอาออกมาขายสองเม็ดสามเม็ดสี่เม็ดโอเค
มันอาจจะมีที่บ้านปกติตำรวจก็ขยายผลต่อไปครับ อ๋อ
คือไม่ได้ดูจำนวนอย่างเดียวดูพฤติกรรมตอนที่โดน
ไม่ใช่ ถูกต้องครับใช่ใช่ อาจารย์
อาจารย์ค่ะอันนี้ถามเผื่อนะคะในอย่างในกรณีของน้องปลาเนี่ย
เอาล่ะณตอนนี้นะคะถ้าถ้าก่อนถ้าเขาบริสุทธิ์จริง
แล้วถ้าเราเชื่อด้วยว่าเขาบริสุทธิ์เนี่ยนะคะ
คือมันมันมีข้อโต้แย้งหรือข้อถกเถียงอะไรได้ไหมว่าอ้าว
ถ้าสมมุติสุดท้ายแล้วเขาบริสุทธิ์จริงด้วย
เท่ากับว่าวันแรกที่เขาเข้าไปถูกคุมตัวนี่
เขาก็คือแพ้ตั้งแต่วันแรกเลยนะอาจารย์ค่ะ เออยังไม่อยาก เพราะว่าแพะเนี่ยมันต้องเข้าสู่กระบวนการของการดำเนินคดีเต็มรูปแบบเช่นไปถึงศาลอย่างเงี้ยไปเกือบจะไปถึงศาลต้องดูขั้นตอนการสอบ
มันไม่ควรอยู่และไปอยู่ในที่ที่ผู้ถูกจับอยู่ด้วยมันก็เกิดข้อสงสัยตำรวจก็มีอำนาจในการสอบสวน
แล้วเพื่อหาตัวผู้กระทำผิด หรือหา หลักฐานมายืนยันให้ได้อืม
ว่าสมมติของน้องปลาต้องหาหลักฐานมายืนยันให้ได้ว่าน้องปลานี่แหละ
คนสั่งแสดงความว่าน้องปลาเป็นคนสั่งเนี่ย
มูลคดีมันก็มากขึ้นใช่ไหมครับมันก็ต้องดูเป็นตอนตอนกัน
บางทีคนคนเนี่ย ถูกจับถูกจับก็ก็เข้าสู่กระบวนการสอบสวน
เช่นสมมุติว่าในกอลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์แล้วใส่เสื้อผ้าสีขาว

และนายขอก็ใส่เสื้อเหมือนกับนายกอ
อย่างเงี้ยนายขอก็อาจจะถูกจับเพราะพยานหลักฐาน
บ่งชี้ได้ว่าน่าจะเกี่ยวข้อง
เพราะฉะนั้น ตรงนี้ผมยังไม่อยากใช้คำว่าแพะ อืม ค่
แต่ถ้าพยานหลักฐานไปไม่ถึงเลย
อย่างสมมุติถ้าน้องปลาน้องปลาไม่รู้เรื่องเลย
ไปรษณีย์ส่งคนละบ้านแล้วไปถึงไปจับน้องปลามาไอ้

แต่เนื่องจากคือเรื่องของเรื่องคือมีชื่อน้องปลาอยู่บนกล่องนั้น

อันนี้ก็คือว่าพนักงานสอบสวนเขาก็ควบคุมตัวมาเฉย

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะถามกรณีของสารวัตรแย้ด้วยนะคะ
แล้วก็จะถามเผื่อไปถึงกรณีว่าถ้าเกิดอีก
ในทางกฎหมายเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะสักครู่ค่ะคุณผู้ชม

คุณผู้ชมคะ คุยต่อค่ะ
อาจารย์ยังอยู่ในสายกับเรานะคะ

คุณผู้ชมคะในส่วนของคุณแม่สารวัตรแย้
ในตอนที่ตำรวจเข้าไปในบ้านเนี่ยนะคะ
ก็มีความสงสัยถึงวิธีปฏิบัติส่วนหนึ่งนะคะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ค่ะในส่วนของน้องปลาเอง
ตอนที่เล่าหลังจากที่ปรายศนีย์ไปส่งเสร็จแล้ว
ก็มีความน่าสงสัยอยู่อยู่เหมือนกันนะคะ
ว่าวิธีปฏิบัติทำไมทำไม รู้สึกว่า รู้ได้ยังไง
ทำไมรู้สึกว่าไม่ได้รับสิทธิ์อย่างที่ควรจะรับ
ทำไมรู้สึกว่าวิธีการปฏิบัติการถึง
อาจจะรู้สึกได้ว่าตั้งตัวไม่ทันนะคะ
ยังไม่ได้ทันดูเอกสารยังไม่ได้ทันชี้แจง
ยังไม่ได้ทันพูดคุยอะไรกันนะคะ
แต่ทีนี้อย่างที่ถามอาจารย์ปรเมฆเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ว่าคดีของน้องปลากับคดีของสารวัตรแย้

ทำไมคุณแม่หรือตัวสารวัตรแย้เองเนี่ยนะคะ
ถึงยังถูกกันเป็นพยานยังไม่ถูกตั้งข้อกล่าวหา
หรือว่าต้องถูกกักตัวเอาไว้อย่างที่น้องปลาโดน
แต่เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ประเมฆบอกแล้วเนี่ยนะคะว่า
ของน้องปลาเนี่ยคือมีชื่อเธอจริงบนกล่องนะคะ
ส่วนที่จะพิสูจน์ว่ากันไปหรือจะได้รับการประกันตัว

อันนี้ขึ้นอยู่กับพยาหลักฐานที่จะแสดงในระหว่างนี้

ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นอีกก็จะมีอีกค่ะ
ว่ามีการส่งพัสดุนะคะไป
แล้วคนที่ รับชื่อเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วหลายปี
เจ้าบ้านไม่ได้อยู่เจ้าของบ้านไม่ได้อยู่นะคะ
คือไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งบ้านนี้ไม่ได้อยู่นานแล้ว

ทีนี้ก็รับพัสดุมารับพัสดุมาแทนให้
ก็สงสัยก็เลยเปิดโดยที่มีทุกคนเป็นพยานกันเยอะเลย

คืออันนี้ก็โชคดีตรงที่ว่าคนที่อยู่ด้วยเนี่ยมีเยอะนะคะ
แล้วก็หนึ่งในนั้นก็เป็นผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านด้วย

ที่เกิดขึ้นล่าสุดที่จ่าหน้าโดยชื่อของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว

ประมาณสิบโมงกว่าๆนะก็ บริษัทผม จำไม่ได้แล้วบริษัทนะก็ ขนส่งขนส่งก็โทรเข้าหาว่ามี พัสดุส่งถึง นายเฉลิม นิลวรรณบ้านเลขที่แปดสิบสี่ ทีนี้ผมก็ตอบไป ว่า นายเฉลิมเสียชีวิตไปแล้วประมาณห้าถึงหกปี
แล้วก็บ้านที่บ้านเขาก็ไม่มีญาติพี่น้องแล้วตอนนี้
เพราะว่าญาติพี่น้องของเขาก็ไปอยู่ชนบุรี
แต่ในใจก็เอกใจแล้ว
ทีนี้ว่า จริงถ้าว่าญาติเขาส่งของมันต้องไปที่ชนบุรีแล้วใช่ไหม
ก็เลยเลยคุยกับน้องเขาว่าเอ่อ
ถ้าว่าญาติทางนี้หรือว่าผมผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับใช่ไหม

ถ้าสินรับต้องตรวจดูเผื่อเป็นยาเสพติด
ก็ไม่รู้ว่าบันดาลเหตุยังไงก็มันเป็นยาเสพติดจริงด้วย

อันนี้ก็ใช้คำว่าโชคดีก็ได้นะคะ
คือว่ามีคนที่เหมือนเป็นตัวแทนของชุมชนด้วยอยู่ด้วยนะคะ
แล้วก็ก็เป็นพยานกันแล้วก็มีการแจ้งให้รู้

ทั้งที่จังหวัดที่ตัวเองอยู่นะตอนนั้นนะคะ
แล้วก็เดินทางมาเพื่อให้ข้อมูลกับตำรวจด้วยในพื้นที่ซึ่งรับพัสดุ

คือถ้าสมมุติว่าจ่าหน้าแม้เป็นผู้เสียชีวิตแล้วก็ตามนะคะ
แต่ว่าบ้านนั้นมีคนอยู่ไม่รู้จะเกี่ยวยังไงด้วยหรือเปล่า

คดีสารวัตรแย้เนี่ยก็จ่าหน้าเป็นสารวัตรนะคะ
เพียงแต่สารวัตรไม่อยู่บ้านเป็นคุณแม่น่ะรับไว้ให้นะคะ
แต่อย่างที่บอกคืออาจจะคิดว่าเอ๊ะแม่ตำรวจหรือเปล่า

ทำไมถึงไม่เห็นโดนอย่างคดีอื่นเลย

แต่คำถามคือว่าถ้าบ้านนี้เหมือนกัน
บ้านที่เกิดเหตุนี้เหมือนกันคือต่อให้จ่าหน้าเป็นชื่อผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว

อาจารย์ปรเมฆสวัสดีค่ะ

ยังไงเราบอกอาจารย์มาแล้วมาเถอะ

เมื่อสักครู่นี้ที่ฉันติดติดไว้อยู่สองเรื่องนะคะยัง

กรณีการเปรียบเทียบกรณีของน้องผู้หญิง
กับกรณีบ้านคุณแม่สารวัตรแย้นะคะ

ชื่อที่จ่าหน้าจ่าหน้าพัสดุเป็นชื่อสารวัตรแย้

แต่อย่างไรก็แล้วแต่บ้านนั้นคือบ้านสารวัตรแย้

เพราะเป็นแม่สารวัตรแย้หรือเปล่าเขาถึงไม่จับ

แต่คือถ้ามองในแง่ทุทัศนคตินะ

อันนี้น้องปลาเด็กที่ไหนจับมันไปเลย

แต่ผมยังคิดว่าตำรวจเขาคงจะดู

ก็ยังอีกเหมือนกันแม่เป็นเจ้าของแม่ได้เป็น

แม้กระทั่งของน้องปลาเขาครอบครองหรือยัง

ให้ให้ข้อมูลกับตำรวจตอนนั้น
เขาเรียกอะไรจับตัวไว้ไม่ได้เหรอคะ?
เดี๋ยวนะคือเรียนตั้งคำถามสองคดีนี้

คือหลักการจริงในการจับ
ในวิอาญามาตราหกสิบหกก็เขียนไว้

น่าเชื่อว่าเขากระทำความผิด

ตั้งแต่พลตำรวจมีดุลพินิษฐ์เยอะมาก

เพราะฉะนั้นถ้าตำรวจที่ไปจับ
หรือพนักงานฝ่ายปกครองของอำเภอที่ไปจับ
แต่ถ้าความรู้พอวิจารณญาณดี

ไม่ใช่ของมาปั๊บเข้าจับปุ๊บ

ทำไมไม่จับปรายศนีย์ด้วยล่ะเพราะปรายศนีย์เป็นคนครอบครองมาตั้งนาน

เพื่อให้สามารถเขาก็ไม่ได้ครอบครอง

ทีนี้อันนี้เรื่องหนึ่งนะพับเก็บไว้ก่อน

กรณีการจ่าหน้าโดยใช้ชื่อผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว อืม

กรณีการส่งมาให้สารวัตรแย้เนี่ยหนึ่งในหก
คือหนึ่งในหกเป็นของสารวัตรแย้ใช่ไหมคะ

ที่บอกว่ามีการจ่าหน้าโดยชื่อของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว
และอันนี้ข่าวใหม่นี้ก็จ่าหน้าโดยผู้ที่เสียชีวิตไปแล้ว
สำหรับคนที่จะหลบ หลีกเลี่ยง อะไรได้ไหม มอง มองนั่นแหละคือวันนี้วันนี้วันนี้ไม่ใช่ผมพูดเองนะผมคุยกันในตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายคนก็ก็มองตรงกันว่าการที่ส่งไปที่ชื่อคนตายเนี่ยหนึ่ง

บ้านนี่ผมไม่ได้ว่าคนนั้นเขาจะเขาจะคนที่บ้าน
นั้นเขาจะซื้อ เป็นวิธีแก๊งยาเสพติดเลิกเลือกใช้ เป็นวิธีที่แก๊ง
ส่งไปที่บ้านเพื่อเป็นชื่อคนตาย

ถ้าตำรวจไปชาร์จก่อนปุ๊บ ตรงนี้มันก็เขาบอกคนตายแล้วส่งมาใหม่ไม่มีใครรู้เรื่อง
คนที่อยู่ในบ้านหรือคนที่ใช้ประโยชน์จากการสั่งซื้อยาพวกนี้
ก็จะลอยนวลได้ถ้าถ้าพนักงานสอบสวนไม่สอบต่อไป
ไม่ตามดูต้นทางว่ามันมาได้ยังไง เห็นไหมเพราะถ้าคุณจอมขวัญเคยนึกออกนะ
เมื่อสี่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีคดีเศรษฐกิจอยู่จำพวกนึง
คุณจอมขวัญเนี่ย ผมแอบขโมยบัตรคุณจอมขวัญไป
แล้วก็ไปกรอกสั่งทำบัตรเครดิตซึ่งผมไม่ต้องปรากฏตัว
สั่งบัตรเครดิตไม่ต้องปรากฏใส่ซองส่งไปเลยและให้ส่งมาที่ปรายศนีย์ที่บ้าน
แล้วสมมุติผมเป็นคนร้ายนะเป็นผู้หญิงเลยนะเรื่องนั้นเป็นผู้หญิงด้วย
ก็ไปรษณีย์จะมาตามเวลาเขาก็ไปเฝ้าอยู่
แล้วเขาหลังระหว่างที่เขาเฝ้าเขาจะไม่กวาดกวาดหน้าบ้านกวาดหน้าบ้าน
เหมือนเป็นคนรับใช้ในบ้าน บัตรเครดิตของคุณจอมขวัญมาปั๊บอ๋อ
คุณจอมขวัญเหรอคะเดี๋ยวหนูรับให้หนูเป็นคนใช้บ้านนี้ก็เซ็นรับ
แล้วมันก็เอาไปเลย เกิดจริง อันนี้เกิดขึ้นจริงใช่ไหม
เป็นคดี เป็นคดีตอนผมอยู่คดีเศรษฐกิจธนบุรีมีจริง
นี่คือกระบวนการอีกอันหนึ่ง โอ้โหโอ้โหต้องว่างแบบไหนคะ
มารอมารอหน้าบ้านเนี่ย เขาเฝ้าอยู่แล้วเขาเขาได้บัตรคุณจอมขวัญไป
สำเนาบัตรเขาก็ไปเอาไว้ที่ที่จะตั้งไว้ในธนาคารใช่ไหม
สมัครบัตรเครดิต สมัครและส่งทางไปรษณีย์ก็ได้
เขาก็ส่งทางปริศนีย์มีสำเนาบัตรเซ็นชื่อเรียบร้อย อาจารย์สมมุตินะคะ
ในกรณีที่ใช้ชื่อของผู้ที่เสียชีวิต ในการเป็นคนรับเนี่ยนะคะ ครับ
คือถ้าบ้านนั้นไม่ได้มีคนอย่างกรณีล่าสุดไม่มีคนอยู่
พอเห็นความห่างว่าแบบมันก็ยังปลอดภัย
แต่สมมุติ เกิดมีคนอยู่เอ้า ครับ มีคนอยู่เขาก็รับครับ เขาต้องปฏิเสธการรับถูกไหม
เพราะคนนั้นเสียชีวิตแล้ว แต่แต่ถ้าชื่อเป็นชื่อของคนที่เป็นญาติ
พี่น้องคนในบ้านล่ะ ก็ ถือไว้ก่อนหรือเปล่า นะโอเคญาติพี่น้องอีก เรื่องหนึ่ง
หรือยังไงคะ ก็อาจจะดูแต่ว่าถ้ามาเอ้า มาถึงพ่อผมพ่อผมตายไปตั้งนานแล้ว
ผมก็ไม่รับหรอกผมคืนต้องคืนแต่ถ้าแต่ถ้าไม่คืนเนี่ย
มันมีอะไรผิดปกติไหม ไม่แน่ป่ะคะแบบอาจจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูง
เพื่อน ฝูง ตายกี่ปีแล้ว อาจจะส่ง ไม่ไม่หมายถึงแบบอาจจะส่งของโอ้ย
ฝากกันไว้นานคือมันสารพัดที่จะคิดได้ มันคิดได้มันคิดได้
มันอาจจะเป็นมุมมุมใดมุมหนึ่งก็ได้ แต่ทีนี้ในทางกฎหมายล่ะคะอาจารย์
คือการที่จ่าหน้าซองของของผู้การจ่าหน้าโดยชื่อผู้เสียชีวิตนะคะ
โดยที่มีคนรับที่บ้านนั้นกับไม่มีคนรับในทางกฎหมาย
มัน ต่างกัน ถ้ามีคนรับเนี่ยมันต้องสอบต่อไปว่า อันตรายต่างกันไหม
ทำไมถึงรับไว้ อ่ารู้แล้วนี่ว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ทำไมถึงรับ เอ๊ะปกติเขาไม่รับกันเหรออาจารย์ นั่นน่ะก็ต้องสอบ
เขาก็จะไม่คิดว่าเป็นอะไรสักอย่างเหรออืม จะไปรับทำไมคือมันต้องผิดปกติ
แล้วยิ่งถ้าตายนานนี่งงใหญ่เลยนะ อ่าเข้าใจเข้าใจไม่ไม่ใช่ช่วงปีสองปี
โอเคอันนั้นมันเห็นใช่ไหมพอลงรายละเอียดแล้วมันจะแตกย่อยไปเยอะ
แต่นี่เรานั่งมองว่าโอกาสที่มันเกิดมันเกิดได้มันเกิดได้
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าพนักงานสอบสวนทำงานเต็มร้อย
โอเคคุณเขาไม่ไม่ไม่ควบคุมตัวเนี่ยเขาไม่หนีหรอกครับ
เพราะเขาไม่นึกว่าเขาจะถูกจับเอาโอเคสอบเป็นพยานไว้ก่อน
และเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนก็สอบสวน
ซึ่งเราเห็นตัวอย่างจากคดีสารวัตรแย้สอบสวนจนได้ต้นทางปลายทางจบ
เห็นไหมนี่ผมผมเนี่ยผมไม่ได้เข้าข้างตำรวจนะ
แต่ผมเชื่อความสามารถของพนักงานสอบสวน
ถ้าสอบจริงๆรู้ทุกเรื่อง
น่าเชื่อว่าเขากระทำความผิดจึงจะจับ
ทีนี้เรียนอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะเรียนจะถาม

เรียนขอบวกเข้าไปว่าในกรณีที่เราเริ่มภาวะไม่ใช่เรา

ทุกคนตอนนี้กลัวแล้ว

ทีนี้คำถามคือว่า
คิดว่าเป็นของเราอะ เออแล้วเราไม่ทันได้ต้องดูหรอกว่าอ๋อคนส่งคือใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เราก็ส่งสั่งของเรามาเรื่อย ๆเปิดเปิดรับด้วย เปิดด้วย อืม ผมผมผม ผม
ผมคิดว่าณเวลานี้ในตอนเราเปิดเราต้องมีคนอยู่กับเราด้วยนะ
อาจารย์ คือ
คือมันมันกลายเป็นอาชญากรรมที่มันมีความซับซ้อนมากขึ้น
ก็ก็ไม่รู้แล้ววันนี้มันเปลี่ยนมันอยู่ที่
มันอยู่ที่ว่าพนักงานสอบสวนว่าไง
เอาพอเปิดปั๊บไม่ใช่คุณจอมขวัญจะทำยังไง
เปิดปุ๊บเป็นยาคุณจะทำไงก่อน

มันเราก็ต้องโทรหนึ่งเก้าหนึ่งโทรบอกตำรวจมีคนส่งมา
อย่างน้อยนี่คือเป็นการป้องกันตัวเอง
เปิดปุ๊บโทรปั๊บแต่ไม่ใช่เปิดแล้วเก็บไว้สามวัน

ผมถึงบอกคุณจอมขวัญตั้งแต่คราวที่แล้ว
ว่าตำรวจเนี่ยเฝ้าดูสักนิดได้ไหม
ดูพฤติกรรมอีกนิดนึงว่าเขาเป็นเป็นเจ้าของจริงหรือไม่
เอาใหม่ ถ้าสมมุติ ใครก็แล้วแต่อยู่ในภาวะแบบ
แบบคุณแม่สารวัตร นะคะคือตำรวจอาจจะตามมีสายนี่ใช่ไหมคะ ครับ
เดี๋ยวต้องส่งมาบ้านนี้ครับป๊าบแล้วอย่างของคุณแม่เนี่ย
อย่างของคุณแม่สารวัตรเนี่ยนะคะก็เข้าไปแล้วก็ถามเลย
โดยที่เจ้าตัวแบบยังไม่รู้เรื่อง
แต่อันนี้มันซองนี้มันซองของสารวัตรแยะ
กล่องสารวัตรแยะไม่ใช่ของคุณแม่

พอคุณแม่ไม่เปิดก็บางแล้ว

ก็นี่ไงถึงผมถึงเราพูดถึงพนักพนักงานสอบสวน
ตำรวจจะจับอะไรใครขอให้มีพยานหลักฐาน
เชื่อได้สักนิดหนึ่งก่อนว่าไม่ใช่แค่ชื่อหน้ากล่อง
แล้วพอเป็นยาแล้วจับอันนี้ไม่ถูกหลัก

อะใครก็แล้วแต่ที่แบบ

รู้ชื่อรู้ที่อยู่ ปั๊บ ส่งไป

อย่างนี้ก็แกล้งกันได้สิแกล้งได้ไง
ก็นี่ไงที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็แกล้งได้ทั้งนั้น
แต่เพียงแต่ว่าของสารวัตรแย้เนี่ยมันแกล้งหรือไม่แกล้งไม่รู้
แต่มันมีอีกห้าหกกล่องใช่ไหม

คือแวดล้อมของคดีมันจะเป็นตัวบอกเอง ใช่ครับ
ว่าคนนั้น เกี่ยวไหม ถูกต้อง

สมมุติว่าถ้ามันผ่านขั้นตอนตอนที่เราก็พยายามป้องกันไปแล้วตั้งแต่แรก

แต่สุดท้ายเมื่อถูกต้องสงสัยแล้วเข้าสู่กระบวนการ

ไม่ใช่เราเราสู้คดีอะไรยังไง

โดยที่เพื่อจะไม่ให้ต้องเข้าไป ในคุก
การควบคุมตัวนี่คนละประเด็นกัน
ไม่แต่ว่ามันมันมีกรณีเรื่องของหลักทรัพย์ค้ำประกันหรือใดด้วยใช่ไหม
นี่ไงสิทธิเสรีภาพของประชาชนถูกกระทบกระเทือน
เพราะการกระทำที่ไม่รอบครอบของผู้จับกลุ่ม

พยานหลักฐานยังไม่เพียงพอที่จะเชื่อได้ว่า

ผมถึงบอกว่าทิ้งช่วงดูนิดนึงก่อน
ดีที่สุดเนี่ยนะคะสมมุติใครที่เผชิญปัญหาแบบนี้นะคะ
แล้วที่แย่ที่สุดคือถ้าเป็นชื่อตัวเองแล้วตัวเองเปิดด้วยแล้วโดนรวบตัวเลยเนี่ย
อันนี้ไม่ควรรวบเขา

หน่วงนิดนึงแล้วแล้วโดนเอาไปเนี่ย

ก็ต้องโทรหาคนที่เป็นทนายความหรือคนที่รู้ใจไปให้การในชั้นสอบสวน

จับท็อตรายใหญ่แล้วมีบัญชีรายชื่อที่สั่งมา
แล้วก็ส่งไปตรงชื่อที่อยู่เป๊ะ

เพราะมันมีบัญชีรายชื่อตั้งแต่ต้นทางสอบต้นทางมาแล้ว

มีชื่อสารวัตรแย้สอบสารวัตรเนี่ยสอบสวนในทางลับว่าสารวัตรแย้เกี่ยวข้องไหม
มีชื่อน้องปลาสอบสวนแล้วยัง
ถ้ายังไม่สอบสวนว่าถ้ามีชื่อมาปั๊บมันก็มันก็เป็นกรณีที่แกล้งได้ทันที
คุณผู้ชมคะเวลาค่อนข้างกระชับสำหรับวันศุกร์
แต่ว่าประเด็นนี้น่าสนใจเพราะหลังมันมีข่าวที

คือว่ายังมีการดำเนินการอยู่เพราะว่าน่าจะได้ความช่วยเหลือจากกองทุน

อุตส่าห์ยังไงก็ขึ้นมาที่รายการเราขอบคุณค่ะ
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ สวัสดีค่ะ